คุณผู้ชมค่ะคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ดิฉันกล้าท้าคุณผู้ชมเลย
ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วไม่ประนามคนที่ถ่ายคลิปนี้
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะให้ทำอะไรก็ได้
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เด็กวัยสองขวบอะค่ะ
ตบถูกถีบถูกทำร้ายร่างกายแล้วเอาคลิปนี้
ส่งไปโชว์แม่ของน้องเหตุการณ์เกิดขึ้นต้นทางคือกำแพงเพชร
แม่ของน้องทำงานอยู่ที่ชนบุรีแล้วหัวอกคนเป็นแม่
เห็นคลิปนี้จะว่ายังไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

แล้วคนถ่ายคลิปอะโอ้โหคุณใจคุณทำด้วยอะไรอะ
ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวไม่ใช่คุณสุพัสราชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้
ตั้งคำถามแบบนี้ทั้งหมดประนามด่าทอกันยับเลยนะคะ
เด็กวัยสองขวบเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะคุณเนี่ยใช้เท้าถีบแล้วใช้มือตบไปที่หัวและตัวของเด็ก
พร้อมกับพูดนะด่าทอว่าแม่ของเด็กเนี่ยเมื่อไหร่จะมารับ
ถ้าสองวันไม่มารับลูกมึงตายแน่แน่ อ่าและที่สะเทือนใจคือจะได้ยินเสียงเด็กนะ
แม่ แม่แล้วลักษณะร้องไห้ไปด้วยเรียกแม่ตลอดอะคุณ คุณมันสะเทือนใจหัวอกคนเป็นแม่นะ
พูดจริงคนไม่เป็นแม่ก็สะเทือนใจเชื่อเถอะแบบนี้นะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตเขาแชร์ต่อแล้วสาบแช่งเยอะมากค่ะ
เราก็เลยติดต่อไปสัมภาษณ์คุณสุทัศน์จินตเวชศาสตร์
เป็นในอำเภอคลองลานที่กำแพงเพชรต้นทางนะคะ
บอกว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยคุณสุทัศน์บอกว่าเกิดที่บ้านหนองปลือตำบลศักงามอำเภอคลองลานที่กำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเอ่ยได้เรียกญาติที่เป็นน้าของเด็ก
และเป็นคนถ่ายคลิปส่งให้แม่
แม่ของเด็กเนี่ยวัยสิบแปดปีทำงานอยู่ที่ชนบุรีได้ดูแล้ว
เมื่อวานเนี่ยช่วงเช้าก็เลยเรียกมาสอบปากคำ ค่ะ
ทีนี้คนเป็นแม่ค่ะพอเห็นคลิปนี้ปุ๊บ
เดินทางกลับจากชนบุรีมาที่กำแพงเพชรเลย
มาดูลูกของตนเองโดยครอบครัวของเด็กอายุสองขวบ
อย่างที่บอกไปอยู่กับญาติที่กำแพงเพชร
เบื้องต้นตำรวจได้นำตัวน้องไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดว่า
มีอะไรบอบช้ำบ้างแล้วเดี๋ยวจะเรียกครอบครัวของเด็กเนี่ย
มาพูดคุยกับสาเหตุที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปลงกับเด็กเลยค่ะ

ความรุนแรงอะทั้งมือทั้งเท้าอะเด็กสองขวบอะ
ค่ะเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจเนี่ยนะคะ